หลังจากที่ได้เข้าวิธีวิวาเรียบร้อยแล้ว

ความพร้อมของเจ้าแหลมครับในไฟล์ต่อไป

เห็นภาพความชื่นมื้นนะครับคงไม่ต้องบอกกันนะครับ
หลายคนที่เป็นโสดอยู่ก็คงจะอิจฉาครับ
ดังนั้นก็ภาวนาให้แหลมนั้นกลับมา

ก็จะเข้าค่ายฝึกซ้อมต่อเนื่องเลย
ซึ่งเรื่องของไฟล์ต่อไปนะครับ

ผมก็ถามทางคุณเทียนชัยพิสิทธิวุฒินันนะครับ

แนวโน้มของข่าวไปไกลมากว่า

วินอังคาฮาสมวยจากฟิลิปปินส์นะครับ

หรือว่าสหพันธ์มวยนาชาติ

เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าที่อเมริกา
เรื่องนี้ครับทางคุณชัยก็บอกนะครับ

ทั้งสองประเด็นนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าแต่แน่นอนครับ
ไฟล์ในปีหน้าในศรีสะเกดนั้นจะต้องขึ้นชกแน่
แต่ก็ต้องดูความเหมาะสมของคู่ชกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็การเตรียมตัวของเจ้าแหลมด้วยนะครับว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนครับ